ส่วนที่สมุทรสาครค่ะรถบรรทุกหกล้อของกรมชลประทานไปชนท้ายรถจักรยานยนต์คันหนึ่งค่ะ
พ่อมากับลูกสาวสองคนนะคะลูกสาวคนโตถูกล้อทับเสียชีวิต
ส่วนอีกหนึ่งคนบาดเจ็บนะคะ นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถค่ะ
หน้ารถคันหนึ่งที่ขับตามมาและเห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นแบบนี้
เห็นรถบรรทุกหกล้ออยู่ที่ด้านหน้าเนี่ยนะคะมีตราประทับอยู่ที่ข้างรถ
ปชก็คือกรมชลประทานไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์สามพ่อลูกค่ะ
ที่ถนนเศรษฐกิจหนึ่งขาเข้าสมุทรสาครเนี่ยนะคะ
ทำให้เด็กหญิงกระหนกพรทองเพิ่มอายุแปดขวบถูกล้อรถทับเสียชีวิต
ส่วนอีกหนึ่งคนเป็นคนเล็กชื่อหนูนาค่ะอายุห้าขวบได้รับบาดเจ็บ
นายพรวิวัฒน์ศรีฟ้าอายุห้าสิบเอ็ดปีคนขับรถของกรมชลประทานให้การว่าตัวเองขับรถ
มาจากแถวสามเศษกรุงเทพมารับอุปกรณ์สิ่งของจากนั้นก็จะไปทำธุระที่เพชรชบุรี
โดยขับมาทางฝั่งซ้ายของถนนซึ่งก็เห็นรถจักรยานยนต์สามพ่อลูกอยู่ทางซ้ายเหมือนกัน
แต่ไม่รู้ว่ารถจักรยานยนต์ล้มได้อย่างไรจนทำให้เด็กหญิงถูกล้อรถของเขาเนี่ยทับจนเสียชีวิต
นายธิวาทองเพิ่มค่ะประกอบอาชีพรปภเป็นพ่อของครอบครัวนี้
ในขณะที่บาดเจ็บอยู่เนี่ยนะคะก็เห็นศพลูกเข้าไปกอดค่ะ
ร้องไห้ปิ่มจะขาดใจแบบนี้เลยนะคะแต่ก็เล่าให้กับทีมข่าวของเราฟังบอกว่า
ช่วงที่เกิดอุบัติเหตุพาลูกสองคนกำลังจะกลับที่พักค่ะพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถบรรทุกชนท้ายรถของตัวเองรถจักรยานยนต์ตัวเองล้มค่ะ
ลูกสาวคนโตกลิ้งไปถูกล้อหลังของรถบรรทุกทับเสียชีวิตส่วนคนน้องที่ห้าขวบได้รับบาดเจ็บค่ะ
เป็นภาพที่สะเทือนใจมากเนี่ยนะคะ ตำรวจก็ได้หลักฐานชิ้นสำคัญแหละค่ะ
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของนายอดุลวิทย์ขำเกิดที่ขับตามหลังมาแล้วก็ถือว่าเป็นพยานสำคัญในเหตุการณ์นี้นะคะ
โดยยืนยันว่ารถบรรทุกชนท้ายรถจักรยานยนต์ทำให้ทั้งรถและเด็กเนี่ยล้มลงบนถนน
เด็กคนหนึ่งถูกล้อทับเสียชีวิตตำรวจจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ